หนีเท่าไหร่ก็หนีไม่พ้น อยากให้คุณผู้ชมดูค่ะ คลิปนี้มีคนเขาเอามาโพสต์ลงในโลกโซเชียล หนีใครหนียังไงฮะ
บอกว่าผู้ชายสองคนนี้ท่าทางเหมือนเมายาเลย
ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยตามมาเอาไปดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นค่ะ
รู้จักไหม รู้จักไหมครับ อันนี้ซอยครับเนี่ยซอยเลยครับพี่ พี่ตรงไปเลยแล้วก็ถามเรื่อยๆ

ครับ พอนำทาง
อย่าคุยนะพี่น้องก็คือ อันนี้ตอนอะไรครับเนี่ย ปลานิลครับ
คือคนโพสต์เขาบอกว่าบ้านป่าเมืองเถื่อนหรือยังไง

เขากลัวมากเหมือนกันนะเกิดมาไม่เคยเจอเลยนะฮะ

ท่าทางเหมือนคนเมายาขี่รถตามมา
มันเป็นเส้นทางที่คุณอภิวิตจะต้องกลับบ้าน
ปกติคือคุณอภิวิตใช้เส้นทางนี้กลับเวลานี้ตลอดเลย
พอรู้ว่าโดนคนขี่รถตามเนี่ยก็กลัวแล้ว
ไงเลยจอดรถในที่สว่างละกันเอาแกล้งซื้อไก่ทอดละกัน
ปรากฏว่าผู้ชายสองคนมันยังไม่ไปอะ
เหมือนกับจะไม่ปล่อยให้คุณอภิวิตกับเพื่อนให้ไปเลยค่ะ

ตอนที่เกิดเหตุการณ์นั้นไม่มีใครกล้าเข้าช่วยเลย
แล้วเพื่อนของคุณอภิวิตก็คือคนที่ขี่รถ

เพราะว่ากลัวไงว่าไม่รู้ว่าคนร้ายสองคนนั้นน่ะ
เขาจะมีอาวุธหรือว่าวิ่งเข้ามาทำร้ายหรือเปล่า
ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชม
คือเขาก็บอกว่าเกิดขึ้นที่หน้าปากซอยเนินพลับหวาน

หลังจากนั้นคุณอภิวิตเขาไม่ได้ถ่ายคลิป

เขาบอกว่าผมโดนขี่ประกบตามมาตลอดทาง
พยายามหนีเท่าไหร่ก็หนีไม่พ้น
บิดแตะร้อยแล้วก็ยังไม่พ้น
แล้วท้ายที่สุดสองคนมันทำยังไงรู้ไหม
สองคนเนี่ยนะมันจอดรถตัดหน้าคุณอภิวิทย์
แล้วเอาเงินของคุณอภิวิตไปค่ะ

คุณอภิวิตทิ้งท้ายว่าน่ากลัวมาก

ยังไงก็ตามคนที่ใช้เส้นทางนี้

คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่พัทยานะคะ
แล้วก็อยากให้ตำรวจเข้ามาตามตัวสองคนนี้ให้ได้เลยนะฮะ